คุณผู้ชมครับระวังกันต่อเรื่องราวของยาบ้าครับ
ล่าสุดเนี่ยตำรวจในพื้นที่สงขลาเขาก็ปลอมตัวเนียนเลยครับ
เดี๋ยวไปดูนะว่าเขาปลอมตัวเป็นอะไร
จนกระทั่งไปจับพ่อค้ายาเสพติดได้ไปดูวินาทีดังกล่าวครับ

คือในปอนอายุเพียงแค่ ยี่สิบสี่ ปีครับถูกจับ
ถูกจับโดยเจ้าหน้าที่ชุดปราบปรามยาเสพติดครับ
คุณผู้ชมเมื่อกี้ที่ดูคลิปกันในตอนแรกจะได้ยินที่เขาบอกว่า
ของเก่าไหมครับของเก่ามีไหมครับ

คือลักษณะเหมือนขับรถมารับซื้อของเก่าไงเหรอคุณหรือไง เนี่ย

แล้วเห็นผู้ชายคนเสื้อเหลืองไหมครับขอหยุดภาพตรงนี้นิดนึง
เนี่ยเดี๋ยวที่ยืนอยู่บนท้ายกระบะเหรอ?
ใช่แล้วเนี่ยผู้ชายคนนี้ครับ คือตำรวจ ค่ะ

เป็นตำรวจที่ปลอมตัวเป็นคนรับซื้อของเก่า เหมือนไหมฮะ

เสื้อสีเหลืองเนี่ยเสื้อแขนสามส่วนกางเกงขาสั้นสีขาว
มีผ้าขาวม้าโพกหัวนะฮะแล้วก็ ขับกระบะคันนี้ที่ตีคอกสูงขึ้นไปด้านข้างเนี่ยนะฮะ
เอาอย่างนี้คุณคิงถามนิดนึงก่อนหนวดเขานั้นอะอันนี้ติดเพิ่มใช่ไหมหรือมีอยู่แล้ว
เป็นธรรมชาติของพี่เขามันก็ต้องทำให้เนียนฮะ
มีป้ายรับซื้อของเก่าพร้อมแบบเบอร์โทร อ้าว เออ
ถ้าหากว่ารถแบบนี้วิ่งเข้าไปในตอกซอกซอยเป็นคุณคุณจะกลัวไหมล่ะ
จะกลัวทำไมก็มารับซื้อของเก่าไง ใช่ไหม

ถ้าเกิดขับรถตำรวจไป พ่อค้ายาเสพติดหนีแน่นอนฮะ ค่ะ ค่ะใช่
นี่นี่เนียนขนาดที่ว่าน้องหมาเนี่ยยังดูเป็นมิตรเลยเห็นไหม

ชุดปฏิบัติการข่าวชุดปฏิบัติการการข่าวตชดสี่
ร่วมกันกับทหารมทบสี่สิบสองและฝ่ายปกครองส่วนที่กำลังกันครับ
ในพื้นที่อำเภอรัฐภูมิจังหวัดสงขลา
รวบตัว พ่อค้ายาเสพติดได้อ้าวพาเข้าไปดูในบ้านกันหน่อยในบ้านของนายปอนนายปอนคือนายณัฐวัฒน์อายุยี่สิบสี่ปีนะครับ ติดตัวเนี่ยมีไอซ์
จำนวนหนึ่งนะฮะแล้วนอกจากไอซ์ที่เขาติดตัวในกระเป๋ากางเกงแล้วเนี่ย
นี่นะฮะ แกะให้ดูมาเป็นแบบนี้
ไปค้นภายในห้องนอนก็ไปเจอเพิ่มด้วยนะครับ
มีไอซ์ซ่อนเอาไว้อยู่ในลิ้นชักเนี่ยนะฮะ
เป็นไอซ์น้ำหนักรวมแล้ว เจ็ดสิบห้า กรัมครึ่ง
แบ่งใส่ถุงพร้อมขายมีอยู่สี่ถุงด้วยกัน
อย่างที่บอกว่ามีทั้งที่กระเป๋ากางเกงมีทั้งในห้อง
เนี่ยครับ ซองเนี้ยใสๆเนี่ยไอ้ผงขาวๆนั่นแหละครับ
นี่นะฮะก็ตรวจยึดทุกอย่างเป็นของกลางทั้งหมด
โอ้โหไอซ์หมดอนาคตเลย
ขายอย่างเดียวเหรอขอตรวจฉี่หน่อยได้ไหม
ม่วงด้วยครับแจ้งไปสองข้อหาครับ
ทั้งค้าและเสพความผิดตามพรบยาเสพติด
เห็นลิ้นชักนั่นไหมคุณผู้ชม
ไอ้ลิ้นชักนั่นแหละที่เขาซ่อนยาเนี่ย

และตำรวจที่ปลอมตัวเป็นพ่อค้าของเก่าเนี่ย
ก็เดินอยู่รอบตรงแถวนี้นะฮะ
ส่วนอีกคนครับที่ไปจับกลุ่มตัวได้เป็นผู้หญิงครับ
นางอุมาพรหรือว่าเจ๊พรอายุ สามสิบเจ็ด ปี

เจอไอซ์น้ำหนักเนี่ยห้าสิบกรัมครึ่ง
นี่เจ๊พรฮะแล้วมียาบ้าอีกหกร้อยห้าสิบเจ็ดเมตร
เป็นลูกค้าที่รับยามาจากในปอนคนเมื่อกี้อีกทีหนึ่ง

จะเห็นเลยว่าในปอนคนเสื้อม่วงส่งยาต่อให้เจ๊พร
เจ๊พรรับต่อจะยังเอาไปขายไม่ทันไรเลยโดนจับซะแล้ว
แล้วนี่พี่เจ้าหน้าที่ก็มาป้วนเปี้ยนอยู่ตรงนี้ด้วย

ก็ต้องไปชดใช้กรรมในคุกต่อไปครับ
เป็นการจับกลุ่มพ่อค้าแม่ค้ายาเสพติดได้อีกสองรายในพื้นที่รัฐภูมิจังหวัดสงขลา
ขอบคุณพี่เจ้าหน้าที่ด้วยที่ปลอมตัวเนียนมากครับเป็นพ่อค้ารับของเก่า
แล้วก็ขอบคุณแทนชาวบ้านด้วยที่ทำให้ลูกหลานเขาห่างไกลจากยาเสพติด
ถ้าไม่ตัดตอนตรงนี้มันหลุดไปเนี่ยอันตรายเลยนะฮะ
จริงค่ะ แล้วเดี๋ยวนี้ตำรวจนี่เก่งๆเนอะ ดิฉันเห็นขยันปลอมตัวจังใช่